งั้นไปติดตามกันเลยว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีที่สตูดิโอแจกโชค

ยังไม่เชื่อกันอีกเหรอคาราบาลเขาจับแจกมอไซค์ไปร้อยคัน
แจกทองล้านไปแล้วสามคน
เชื่อเหอะเพราะผู้โชคดีของเราอะเขาเอาทองล้านไปปลดหนี้
ไปต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว
แล้วคุณรออะไร ทำไมยังไม่ส่งฝามาลุ้นโชคกันอีก
อย่ารอช้า บาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี

ยังอยู่กันกับกิจกรรมดีๆ บ้าวแดง

เราอยู่กับอับดุล อับดุลเอ้ย ถามอะไรตอบได้ ชายรู้จัก หญิงรู้ เฮ้ย เอ้ย ได้ รู้จัก

สิบถึงยี่สิบห้า สามสิบฝ่าๆก็ดีเหมือนกัน
ถ้าอับดุลรู้จักหญิงโดยเฉพาะหญิงวัยรุ่นรุ่นงั้นถามเลย

ผู้หญิงใส่ชุดสีดำและสีแดงด้วย
บ้านอยู่จตุจักรถนัดเต้นไม่ชอบร้อง
ของโปรดคือเล็กต้มยำไม่ใส่ถั่ว

ลองอีกศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้งั้นลองถามใหม่

คนนี้ผู้หญิงผมยาวกินจุขี้โมโหน้ำ

ก่งปุดๆเลยผู้หญิงคนเนี้ย เอ้ย อ่า อับดุลขอโทษ อับดุลเอ้ย เคยตายไหม นี่พูดกันขนาด

มาแต่ปางไหนป่ะเนี่ย เอาเอา ไม่รู้ได้ไงอยู่ข้างๆกัน

มีอยู่ แล้ว อยู่ใน อยู่ในเนี้ย นั่นน่ะคุณเห็นไหม ตรงนั้นอะไร มี มีสิ มีเนี่ยมาดูดิ น่ะ ไม่มี ไม่มี มี มันไม่
มีเขียนไว้แล้วเนี่ยในสคริปต์มันไม่มีแล้ว

ผู้โชคดีเนี่ยเดี๋ยวเราต้องโยนไปจับเองในนี้

หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วแล้วต่ออะไรต่อ
ไปดูซิว่าผู้โชคดีเป็นใคร โอเค

อยากรู้ไม่ต้องถามอับดุลไปลุ้นกันเลย
โกยเลย
สูงเลยสูงเลยโกยอีกโกยอีกโกยอีกโกยอีก มอไซค์คันนี้จะเป็นของใครติดตามเลย
ลุ้นกันค่ะจะได้ผู้โชคดีมา แจกได้แล้ว ได้ แล้ว และผู้โชคดีนั่นก็

คุณชัยชนะเดชบุญจันทึก

จะบอกเลยว่าบาวแดงนะคะเขาใจดีแจกรถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสอง
เอาไปให้คนไทยได้ต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้

รู้ไหมว่าบาวแดงขวดละเท่าไหร่ ขวดละสิบบาท ไม่ต้องถามอับดุลใครก็รู้ ถูกต้องสิบบาทเท่าเดิมแต่ได้ลุ้น
กว่าเดิมและที่สำคัญใกล้จะได้ลุ้นกันแล้วว่าใคร

ใครยังไม่ได้ส่งรีบดูกติกานะจ๊ะแล้วไปติดตามตลอดข่าวกันต่อเลย
ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วย
การหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันใน
รายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ว้าว ยินดีกับคุณชัยชนะเดชด้วยนะคะ สะดุ้งเลยว่าคุณแอบส่งไว้ปะเนี่ย ไม่ใช่ชื่อผมผมชื่อสั้นๆว่าชนะ แต่ อ๋อ
ผู้โชคดีวันนี้เขาชื่อว่าชัยชนะเด
ดีมากด้วยเออใครอยากโชคดีแบบคุณชัยชนะเดชก็ส่งฝาคาราบาล
แดงและคันโซคุณสองมาได้ค่ะ ไปดูเรื่อง